ค่ะ เป็นไงคะ Farm Festival ปีนี้หนาวไหมเอ่ย
โชคดีนะมาแบบอากาศลดลงพอดีเลย
ผมไม่แน่ใจว่าแบบที่เชียงรายลดลงมานานยัง
แต่ว่ามาวันนี้แล้วแบบบรรยากาศดีมาก
แล้วก็ คือมองไป คนกำลังแบบ กินดื่มกันอย่างสนุกสนาน
แล้วเราเองก็เพิ่งเจอหนาวแรกในปีนี้เหมือนกัน

โอ้โห เสื้อกันหนาวนี่อยู่ข้างในตัวเนี่ย
ชอบบรรยากาศไหมคะโดยรวมมันมีกิจกรรมมีอาหารเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย
ชอบอยู่แล้วจริงๆ Farm Fest มานี่เป็นครั้งที่สองที่สามแล้ว
แล้วก็คือเราว่าด้วยบรรยากาศของเพลง
แล้วบรรยากาศของ ของอากาศ
แล้วก็คนดูที่เชียงรายอะไรเงี้ยเราว่าเต็มไปด้วยแบบบรรยากาศที่มันมันมีความสุขนะ
อย่างครั้งนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมครับในสายตาพี่

คือเราว่าเราว่ามันมีความคือฟาร์มเฟสมันมีความชัดเจนบางอย่างที่เราเรา
เวลาที่แบบพูดถึงฟาร์มเฟสมันจะเห็นภาพของฟาร์มฟาร์มเฟสชัดเจนว่ามันจะต้องเจออะไรมีความสุขแบบไหน
แล้วก็บรรยากาศแบบไหนซึ่งเรามองว่าเรามากี่ครั้งเราก็จะรู้สึกแบบนั้น
ครับ ที่เด็ดที่อยากให้พูดถึงเรื่องอาหารบอกอาหารมีซอสคุณเฟซด้วย อ๋อ

ผมยังไม่ได้ออกไปกินเลยผมกินแต่แบบปลาดุกผัดอยู่ด้านหลัง

เมื่อกี้ผมยังเดินแบบถามแบบพ่อครัวอยู่แบบเอออร่อยมากเลย
ไหมครับ ไส้องไส้อั่วอะไรแบบนี้
ไส้อั่วใครครับ ก็ไม่ ก็จริง
ว่าวันนี้มาถึงแบบเย็นหน่อยก็เลยไม่ได้เข้าไป
อะไรเงี้ยครับ อยากให้พี่ป๊อปฝากถึงปีต่อๆไปหน่อยพี่ อยากมา อ่า ปี
ปีต่อไปนี่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเจอศิลปินไหน
แต่ผมเชื่อว่าบรรยากาศก็ยังเป็นบรรยากาศที่ดีแบบนี้แล้วก็
ได้ฟังเพลงเพราะๆกับบรรยากาศดีๆ

ลดความอ้วน แล้วก็ แล้วมันก็พูดว่า มึงรู้ไหมว่า
มึงแบบ ทุเลศมากเลยนะแบบ มันบอกมึง

มากเลยนะแล้วเราก็แบบตอนนั้นเราก็โกรธมากเลยแบบ มึงโทรมา

ของมึงแบบ มึงด่ากูแบบเนี้ย แต่ตอนนั้น
ไอ้คำด่ามันเราก็เริ่มเออกูก็ทุเรศจริงเริ่มเริ่มเห็นกระจกเริ่มเลยเริ่มรู้สึกว่า
เออกูทุเรศจริงแหละแต่ว่าตอนนั้นอะมันก็มีแรงฮึดบางอย่างว่า
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะลดแบบ ไม่ใช้อาหารเสริมใดๆทั้งสิ้น
คือจะลองดูซิว่าคนถ้าแบบมันไปแบบไม่มีอาหารเสริม ไม่ต้องมี เอ่อ ยา
แล้วใช้ออกกำลังกายใช้ควบคุมอาหารอย่างเดียวมันจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย

ก็ออกกำลังฟิตเนสแล้วก็คุมอาหารครับ
แสดงว่า จัดระเบียบตัวเองใหม่หมดเลย ใช่ครับ
ตั้งใจจะลดให้ได้เยอะที่สุดเท่าไหร่พี่ป๊อป
คือเอาจริงเราไม่ได้อยากเป็นแบบคนผอมแบบผอมมากอะไรอย่างนี้
เราแค่รู้สึกว่าเราสะดวกขึ้นสบายขึ้น
ก็จริงเรามองระยะสั้นอย่างตอนนี้เราก็อยากแค่อีกสามโลอีกห้าโลอะไรอย่างนี้

เงี้ยครับ ใช้เวลานานไหมคะพี่กว่าจะลดสิบเจ็ดโล
นี้สี่เดือนกว่าสี่เดือนห้าเดือน
ก็ก็ก็
แบบ คือเราจะเข้าใจว่าคนอ้วนเป็นคนขี้เกียจตลอดเวลา
เราแบบเราจะเดินไปทางไหนเราก็แบบไม่อยากยกมันแบบมันดูเหนื่อยดูหงุดหงิดอะไรเงี้ยพอแบบพอทุกอย่างมันมันง่ายขึ้นมันสะดวกขึ้นมันก็เลยแบบก็เลยรู้สึกคล่องตัวขึ้น ครับค่ะอย่าง คนรอบข้างอย่างแฟนคุณป๊อปว่าไงบ้างคะว่าแบบเราลดลง เขาก็
เขาก็ดีใจนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเวลาเราอ้วนอะมันก็จะแบบมันก็มีผลหลายอย่างกับกับสุขภาพกับอะไรเงี้ยเพราะพอแน่นอนพอเราลดเขาก็จะ โรคภัยไข้เจ็บไม่มีแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ โอ้โรคภัยไข้เจ็บ
มันก็มีอยู่เป็นปกติ เพราะว่าเอ่อมันไม่ได้แบบ ลดลงไปแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง control ตัวเองไปด้วยอะครับ
อย่างพอเราลดอย่างนี้เพื่อนคนนั้นว่ายังไงบ้างครับเห็น
เพื่อนคนไหนอะ อ๋อ ไม่ขายอาหารเสริม เลย ที่ด่าเรา

คือเอาจริงๆนะเราพอพูดอย่างนี้เราก็เราก็จะบอกว่า ถ้าไม่มีมันอะ เรา ก็ เรา เออเราก็ไม่มีแรงฮึดคือด้วยความเป็นเพื่อนอะ เราก็ไม่รู้สึกไม่ไม่รู้สึกแย่อะไรขนาดนั้นนะ เราก็ ไม่มีวัน นี้
แต่ด้วยความเป็นเพื่อนเราก็สามารถด่ากันได้อะไรเงี้ย ก็ก็แค่จะบอกว่าแบบเออมันก็สามารถลดด้วยวิธีนี้ได้เราก็อยากจะบอกกับสำหรับคนที่แบบบางคนที่ไม่ได้มีเงินเยอะที่แบบรู้สึกว่าเออ ฉันไม่มีเงินซื้ออาหารเสริมเหมือนกับดาราคนอื่นหรือว่าอะไรเงี้ยก็ก็ใช้วิธีนี้ได้
อันนั้นคือก๊อฟแล้วลูกเขาก็คือชูใจ แล้วเมียเขาก็ชื่อเบล ซึ่งผมเนี่ยตอนนี้ทุกวันนี้ผมเจอเบลเจอชูใจเนี่ยผมแบบละอายใจมากว่าแบบเวลาเวลาไปเจอเนี่ยไปเจอป้าเขามาทักที่เอ่อดอยสุเทพเงี้ยแบบ อู้เหนือมาเลย อู้เหนือมาเลยแล้วก็แบบ เออ ลูกน่ารักมากเลย แล้วเขาบอกไม่ใช่ลูกเขาบอกก็ไม่ต้องปิดแล้วเดี๋ยวเขารู้กันหมดแล้วบอกก็ไม่

เราเราชื่นชอบด้วยนะ
แล้วก็เวลาเขาพูดเราบางทีเราแอบเคลมไปบ้าง
เออครับน่ารักครับ

แล้วกิริยาน้องมันก็เป็นแบบเด็กที่น่ารักมาก

แต่ว่าก็อยากให้มันแบบ
คนอ้วนก็มีลูกแบบน่ารักได้เนอะ
ย้ำย้ำแล้วงงนะเนี่ย

ตอนนี้ยังไม่อยากดูเนาะ
ค่ะอะทิ้ง ท้ายให้กับ ยังไงบ้างถ่าย ให้กำลังใจพี่โอ๊ตหน่อย

คือคือหนึ่งเนี่ยเราเรารู้ว่า

อยากจะมีปัญหามีปัญหาตรงไหน
อยากให้แก้ไขหรืออยากให้อยู่ข้าง
บอก สามารถไปหาได้

ทั้งที่บางทีเราอาจจะแก้ไขปัญหา

ร้องห่มร้องไห้เนี่ยเรา มัน กว่า
เรามองว่าคือ มัน

คือเจ็บปวดจากความรักมาแล้ว
แล้วก็เจ็บปวดจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ส่วนตัวพี่ป๊อปเองมองเขายังไงบ้าง

พอมีเหตุการณ์นี้เรากลัวแบบตอบไปแล้วแบบ

แล้วเดี๋ยวมันก็เอาเนี่ยไปเป็นประเด็น
แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีปัญหาขึ้นมาอีกครับ
แล้วมันก็โสดเต็มตัว
ไม่ได้แบบไม่ได้อะไร โอเค ค่ะครับครับ